คุณผู้ชมที่ชนบุรีค่ะมันเป็นเรื่องเศร้าจริง
คุณพ่อคนหนึ่งค่ะอยู่กับลูกสาววัยเก้าขวบ
แต่เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะเลยเพราะว่าแม่ของน้องหรือว่าภรรยาเนี่ย
ถูกตำรวจจับคดียาเสพติดนะคะโดนสั่งจำคุกยี่สิบห้าปี
คือติดคุกมาเป็นแบบเกือบสิบปีแล้วอะคือพ่อนี่เลี้ยงน้องมาตลอด
คือลูกสาวอยู่แต่กับพ่ออืมคืนนึงพ่อบอกลูกว่า
ถ้าหนูตื่นมาแล้วเห็นว่าพ่อตาย หนูคิดนะว่าหนูอยากจะไปอยู่กับใคร
อะหนูไปนอนได้แล้ว เด็กเก้าขวบพี่อุ๋ย
รู้เรื่องไหมในสิ่งที่พ่อพูดรู้เรื่องแต่ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้น
น้องก็ไปนอน แล้วตื่นมา นี่คือภาพที่น้องเห็นนะคะ
พ่อผูกคอตายจริง น้องไปไม่ถูกเลยนะคะ
คือน้องไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีพร้อมกับกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้
ตรวจสอบพบร่างของผู้ชายคนหนึ่งวัยสี่สิบเอ็ดปีเสียชีวิตค่ะ
เอาเชือกผูกรองเท้าผูกคอตัวเองเสียชีวิตอยู่ที่หน้าต่าง
ลูกสาววัยเก้าขวบอยู่คนเดียวในห้องนะคะ
น้องก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อเคยบอกว่าถ้าเห็นพ่อตายให้คิดเอาว่าจะไปอยู่กับใคร
แล้วพ่อก็ให้ไปนอนพอตื่นมาก็เห็นว่าพ่อตายแล้ว
เบื้องต้นยังไม่มีใครรู้นะคะว่าผู้ตายก่อเหตุ
จากสาเหตุอะไรหรือว่าเครียดเรื่องอะไร
เพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้พูดคุยสนิทสนมอะไรกับชาวบ้านมากนักอะค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าภรรยาก็ถูกจับข้อหาคดียาเสพติดด้วย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งเนี่ย
ปรากฏว่าบ้านถูกปิดประตูล็อกไปแล้วนะคะ
แต่ได้เจอกับพี่สาวคนตายค่ะเธอก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
แต่ก็บอกว่าหลานมีคนดูแลแล้ว
ซึ่งความเป็นอยู่ของน้องเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงว่าน้องจะอยู่ยังไง
เพราะว่าแม่ของน้องเนี่ยถูกสารพิพากษาจำคุก ยี่สิบห้า ปีคดียาเสพติด
จนถึงตอนนี้เกือบสิบปีคือติดคุกมาเกือบสิบปีแล้วค่ะพี่อุ๋ย
แล้วน้องอายุเก้าขวบนั่นหมายถึงว่า
น้องโตมากับพ่อตลอดตั้งแต่เบเบาะตั้งแต่ยังจำความไม่ได้จนตอนนี้เก้าขวบ
แปลว่าคนที่สนิทที่สุดก็คือคุณพ่อนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราไปเจอป้าของน้องค่ะซึ่งเป็นพี่สาวของแม่น้อง
บอกพอรู้เรื่องก็รีบมาดูแลหลานเลย
สภาพจิตใจหลานตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มยิ้มและเล่นได้
แต่ก็ยังคงบ่นคิดถึงพ่ออยู่นะคะ

ถ้าพ่อรับรู้ก็อยากจะบอกพ่อว่าหนูสบายแล้ว
เพราะจะไปอยู่กับป้าจะตั้งใจเรียนพ่อไม่ต้องห่วง
พอเสร็จงานศพเนี่ยเดี๋ยวคุณป้าก็จะรับน้องไปอยู่ด้วยกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่พ่อของน้องป่วยอะค่ะ

พี่สาวคนโตของแม่ก็เป็นคนรับผิดชอบเรื่องค่าเล่าเรียนมาตลอด
วันหยุดก็จะพาหลานเนี่ยไปอยู่ที่ร้านค้าใกล้กับวัดป่าอำภาวัน

แล้วก็ได้เงินเป็นค่าขนมอยู่บ่อยค่ะ
พี่สาวหนูคอยดูแลน้องเขาอยู่แล้วไง

พี่สาวหนูเป็นคนเดินเรื่องอะไรให้ทุกอย่างแล้ว
อย่างเขาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนด้วย ค่ะ ค่ะ มาอยู่กับหนู อ๋อ คือเบื้องต้นตอนนี้มาอยู่กับเราก่อน

เดี๋ยวจะให้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
น่าสงสารนะ จริงๆค่ะ